บาทาลูกพักถีบเข้ามาครับ
นี่ครับงัดด้วยศอกขวาดอกนี้ครับ

สาริกาดง เอาละครับ โอ้โหได้นับตุนเอาไว้ครับ